อุปกรณ์การไถนาคือไถทำจากไม้มีส่วนประกอบคือหางไถ ชาวนาใช้จับเวลาไถ คันไถ จะยื่นออกไปด้านหน้าใช้เชื่อมผูกควาย
หัวหมูใช้ไถดินมีผานไถติดอยู่สำหรับการบังคับขี้ไถหรือดินที่ถูกไถให้พลิกไปตามแนวที่ต้องการ
พ้องไถเป็นไม้ที่ยึดกับขอเหล็กของคันไถ มีปมหยักใช้ผูกเชือกติดกับแอก
แอกวางบนคอควายส่วนปลายผูกเชือกต่อกับผองไถ และผองคอควายอยู่ใต้คอควาย
ใช้ร้อยเชือกผูกติดกับแอก